พ่อค้าแม่ค้าหรือแม้กระทั่งคนซื้อของต้องระวังให้ดี

ตอนนี้แบงค์ปลอมนะฮะออกอารวาสหนักเหลือเกินนะครับ
แม่ค้าเขียงหมูโดนไปแล้วก็มาโพสต์เตือนภัยแบบนี้ฮะ
เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าสุชานันสิริกุลนะครับ
โพสต์ข้อความเตือนภัยบอกว่า
แฮชแท็กเตือนภัยค่ะเจอกับตัวเองเลย
เช้านี้แบงค์ร้อยปลอมเราขายหมูแต่เวลารับเงินไม่ได้สังเกตทุกใบ
รู้ตัวอีกทีตอนมาเติมน้ำมันที่ปั๊ม
พนักงานแจ้งว่าเป็นแบงค์ปลอมแล้วทดสอบให้เราดู
ปรากฏว่าปลอมจริงแฮชแท็กอีกนะครับ
ระวังกันด้วยนะคะเช้านี้ถือว่าฟาดเคราะห์ไปค่ะ
ขาดทุนหนึ่งร้อยบาทเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่เหมือนตรงไหนอะ
นี่ฮะมองดูเหมือนมากเลยนะครับเจ้าของนะฮะ
โพสต์นะครับบอกว่าทำธุรกิจเขียงหมูนะครับ
สสุรนันท์แล้วก็มีคนร้ายเนี่ยเอาแบงค์ร้อยปลอมมาซื้อของ
ซึ่งที่ร้านเนี่ยก็ไม่ทันสังเกตเพราะว่าปลอมเหมือนมาก
เหมือนจริงนะดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเหมือนจริง
แต่พอไปเติมน้ำมันที่ปั๊มเด็กปั๊มบอกพี่แบงค์ปลอมจ้ะ
ก็เลยใช้สเปรย์แอลกอฮอลฉีดพิสูจน์ให้ดูถึงได้รู้ว่าของปลอมครับ
โดยเด็กปั๊มยังบอกอีกว่าช่วงนี้เหรอพี่ปั๊มหนูโดนวันเดียวสามฉบับไปแล้ว

ใช่นะฮะเขาเลยตรวจสอบไง
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ
ไปสอบถามบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะฮะที่ขายของอยู่ในตลาด
บอกเลยบอกว่าเนี่ยนะมีพ่อค้าแม่ค้าหลายรายโดนไปแล้วล่ะนะครับ
แล้วก็เริ่มพบแบงค์ปลอมเนี่ยนะฮะ
คือออกอารวาสตั้งแต่เดือนที่เดือนที่แล้วเดือนที่ผ่านมา

ผมอ่านข่าวผมจำได้นะสุรินนี่โดนบ่อยนะ

แม่ค้าตลาดสดที่ขายอาหารเจนะครับเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดนะครับเจอแบงค์ร้อยปลอมมาหลายเจ้าแล้ว
แต่เธอเนี่ยยังเคราะห์ดีนะครับไม่เคยเจอกับตัวเอง
แล้วแบงค์ที่ได้ในแต่ละวันส่วนใหญ่ก็คือแบงค์ร้อยกับแบงค์พัน
ซึ่งเธอก็คอยระวังแล้วก็ตรวจสอบนะครับ
แบงค์หรือธนบัตรเนี่ยที่ได้จากลูกค้าว่ามันจริงหรือมันปลอมเสมอเลยนะฮะ
แม่ค้าพ่อค้าที่สุรินทร์ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ

เพราะตอนนี้ก็หลายแห่งทีเดียวที่เจอแบบนี้นะคะ